ด้วยการใช้จ่ายจากบัตรเดบิต

ถือว่าเป็นเดือนแรกนะครับที่มีการขยายสิทธิ์
ไปถึงผู้ที่ใช้จ่ายผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ

จะช่วยลดการใช้เงินสดได้ถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านบาทต่อปี

ป้าเน้งคำจำรัฐ
ชาวจังหวัดกาลสินเป็นผู้โชคดีคนแรก

รับเงินรางวัลที่ หนึ่ง มูลค่า หนึ่ง ล้านบาท
ในโครงการแจกโชคจากการใช้บัตรเดบิต
และบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครั้งที่ เจ็ด

เป็นครั้งแรกที่ขยายสิทธิ์ไปยังผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ

ให้สามารถร่วมลุ้นโชคจากการใช้จ่าย
และรับชำระเงินผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์แทนเงินสดได้
ขณะที่ผู้โชคดีในส่วนเจ้าของกิจการร้านทงฟ้าประชารัฐ

ในโครงการทงฟ้าประชารัฐจังหวัดขอนแก่น
ที่มาเข้าร่วมรับรางวัลมูลค่า หนึ่ง ล้านบาท
ปลัดกระทรวงการคลังนายสมชัยสัจพงศ์กล่าวว่าโครงการแจกโชคจากการใช้บัตรเดบิตและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นการสร้างแรงจูงใจให้ประชาชนหันมาใช้จ่ายผ่านบัตรเดบิตแทนเงินสด
ช่วยลดต้นทุนในการบริหารจัดการเงินสด
และสนับสนุนการก้าวสู่เศรษฐกิจยุคดิจิตอล

จำนวนครั้งในการใช้จ่ายผ่านบัตรเดบิต
โดยเฉลี่ยต่อเดือนขยายตัวในอัตราสูง
และมูลค่าการใช้จ่ายต่อรายการเฉลี่ยลดลง
สะท้อนพฤติกรรมของประชาชนที่มีแนวโน้ม

ในรายการย่อยในชีวิตประจำวันมากขึ้น
โดยคาดว่าจะช่วยลดการใช้เงินสดได้
ถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านบาทต่อปี
การที่เป็นสังคมไร้เงินสดเนี่ยมันดียังไง
ผมคิดว่าถ้าประเมินโดยรวมถือว่าคืบหน้ามาก
บางส่วนมีปัญหาอุปสรรคก็ต้องแก้ไขไป

เป็นเรื่องแรกที่เราทำก่อนประเทศในอาเซียน

เราหวังว่าการไปสู่สังคมไร้เงินสดได้ของเมืองไทยเนี่ย
จะเกิดขึ้นก็ในไม่ช้านี่แหละ สามสี่ ปี
แต่เราต้องรู้ว่าเงินสดจะลดลงเรื่อยแน่นอน
เพื่อต่อยอดความสำเร็จโครงการของผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ

จึงเตรียมสรุปมาตรการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อย
ระยะที่สองให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาอนุมัติ
เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนในวันที่ สาม มกราคมนี้
โดยเบื้องต้นจะมีมาตรการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อย
ส่งเสริมให้มีอาชีพเป็นของตนเอง
ตั้งเป้าดึงผู้มีรายได้น้อยที่ต่ำกว่าเส้นความยากจน
หรือมีรายได้ต่ำกว่า สามหมื่น บาทต่อปี
เข้ามาในระบบประมาณ ห้าล้านสามแสนคน
จากที่ลงทะเบียนรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบแรก สิบเอ็ด ล้านสี่แสนคน
โดยเชื่อว่าจะสามารถยกระดับรายได้ของคนกลุ่มนี้
ให้หลุดพ้นจากความยากจนได้ทั้งหมดภายในปี สองพัน
ก่อนหน้านี้สิทธิประโยชน์ที่เตรียมเสนอให้กับผู้มีรายได้น้อย
ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประกอบด้วย
การจัดอบรมพัฒนาทักษะอาชีพในด้านต่างๆ
รวมทั้งจัดหาเงินทุนดอกเบี้ยต่ำให้นำไปประกอบอาชีพ

รวมไปถึงพิจารณาแจกสมาร์ทโฟน
โดยรัฐบาลจะดูแลค่าใช้จ่ายรายเดือนให้ทั้งหมด
ปลดหนี้นอกระบบโดยมอบหมายให้ธนาคารของรัฐ
สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำให้กับผู้มีรายได้น้อย
ชำระหนี้นอกระบบเพื่อดึงหนี้ให้มาอยู่ในระบบ
และจัดหาที่อยู่อาศัยราคาถูก

ดำเนินการสร้างหรือจัดหาที่อยู่อาศัยให้กับผู้มีรายได้น้อย
เป็นเจ้าของในราคาผ่อนชำระต่อเดือน
ไม่เกิน สองถึงสามพัน บาท
ชดารัฐโภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน